เมื่ออุปสรรคคือบททดสอบทางเดินในชีวิต
บางอย่างถูกกำหนดไว้ด้วยโชคชะตา
แต่บางอย่างกำหนดได้ด้วยการกระทำ
จงสู้ด้วยความมุ่งมั่นและ

ความสำเร็จอยู่ไม่ไกล